พระเสด็จจากสรวงเพื่อปวงราษฎร์ คุ้มครองชาติบำรุงชนพ้นทุกข์เข็ญ
เจ็ดสิบปีรัชสมัยไทยร่มเย็น ดังเดือนเพ็ญอบอุ่นหล้ายามราตรี
พระเสด็จกลับสู่สวงล่วงลับแล้ว ร่มโพแก้วนิราศร้างห่างถิ่นที่
ข้าพระบาทโศกอาดูรพูนทวี พระภูมิสถิตในดวงใจนิรันดร์
ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหาร
และพนักงานในเครือไทยรัฐ และบริษัท โพลีพลัส เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหา
ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี

วันนี้เราอยู่กันที่วัดพระรามเก้าฮะ

ที่เก้านะครับนั่นก็คือวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกนะครับ

ศกาลอื่นๆยังไงนั้น วันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมพร้อมๆกันและไปหาคำตอบพร้อมๆกัน ไม่เคยมา คุณเคยมาวัดนี้ไหมฮะ สิ่งหนึ่งเราจะเห็นว่าความ
เรียบง่ายปกติโบสถ์อื่นจะต้องเป็นโบสถ์สีทองสีทองที่นี่ทุกอย่างมีแต่ความ
เรียบง่ายหมด แล้วก็นี่คือโบสถ์ฮะข้างหลังเราเนี่ยคือโบสถ์ เป็นอย่างนี้เลยเหรอครับ
แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะมีความที่อยู่ใจกลางเมือง
แต่ก็มีอะไรแอบแฝงไว้มากมาย

เพราะวัดนี้เป็นวัดประจำรัชกาลที่เก้า

เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเราเข้าไปดูข้างในกันไหมฮะว่า
วัดนี้มีอะไรที่พิเศษ

เริ่มต้นของการสร้างวัดประจำรัชกาลแห่งนี้ฮะ
เห็นว่าเกิดจากความเดือดร้อนของประชาชน
คือตอนนั้นน้ำท่วมประมาณปีพศ
ช่วงนั้นเนี่ยน้ำท่วม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หั
ก็เสด็จมาเพื่อดูว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไร
ประชาชนก็ขอพระองค์ท่านว่า
อยากจะให้มีวัดอยากได้วัดเล็ก
ประจำชุมชนแถวๆนี้บ้าง

ในอดีตนะฮะ อ่าใช่ฮะปัจจุ

สิงห์สิงหเสนีคือคุณย่าจวงจันทร์

ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้สิบห้าไร่ อืม ก็เกิดศรัทธาว่าในหลวงอยากสร้างวัดให้ชุมชน
ทายาทก็เลย นำโฉนดที่ดินไปทูลเกล้าถวายพระองค์ท่าน
ทั้งสิบห้าไร่ ทั้ง สิบห้า ไร่ แทนที่จะไปสร้างห้างสรรพสินค้า
ก็มาเป็นโรงเรียน มาเป็นวัดเป็นโรงเรียนห้าไร่แล้วก็
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มูลนิธิชัยพัฒนา สร้างที่นี่เป็นวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก
ครับเห็นบอกว่านอกจากจะให้มีการสร้างวัดแล้วเนี่ยนะครับ
พระองค์ยังบอกอีกว่าขอให้เป็นวัดในขนาดเล็ก รวมถึงเน้นเรื่องของการใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ด้วยใช่ฮะ
ใช่ ใช่ฮะวัดเราก็เป็นวัดที่ น่าจะ เป็นพระเจ้าแผ่นดิน อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
เป็นเจ้าของผืนดินทั้งประเทศใช่ไหมฮะ แต่ว่าเวลาที่พระองค์ท่านทรงสร้างวัด ครับ
ในชุมชนเนี่ยก็สร้างเล็กที่สุด คือสร้างวัดให้พระองค์ท่านเองเนี่ย อืม
เล็กที่สุด สาเหตุที่ที่เล็กเนี่ยนะขอเล่านิดหนึ่งเนื่องจากว่า มันมีปรัชญาอยู่ในตัวมันเอง
คือชุมชนที่พระองค์ท่านเสด็จไป ในชนบท ไม่ว่าจะเหนือภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้เนี่ย
ทุกหมู่บ้านก็จะมีวัดมีโรงเรียน แล้วก็โดยปกติคนบ้านนอกเนี่ย ครับ
เขาจะไม่ส่งลูกข้ามไปเรียน ต่างหมู่บ้านต่างตำบลต่างอำเภอ
บ้านไหนโรงเรียนไหน วัดไหนก็อยู่ที่นั่นแหละ พระองค์ท่านก็เห็นว่าเออ
ถ้าชุมชนมีบ้านมีวัดมีโรงเรียนอยู่ด้วยกันเนี่ยมันน่าจะเป็นสิ่งที่ดี
แล้วก็เป็นสามประสานที่เป็นเหมือนกับขาตั้งกล้องเนี่ยมันมีสามขามันก็จะแข็งแรง
พระองค์ท่านก็เห็นว่าวัดใหญ่ๆเนี่ยมันจะกวาดคนไปเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ย
จะกวาดคนออกจากพื้นที่ แต่ถ้าเราทำพื้นที่ให้เข้มแข็งแข็งแรง
คนเมือง คนฝั่งธนก็ไม่ต้องวิ่งมา ส่งลูกเรียนฝั่งกรุงเทพ
คนฝั่งกรุงเทพก็ไม่ต้องวิ่งไปหาโรงเรียนฝั่งธนอะไรทำนองเนี้ย
หมายถึงแล้วก็จะเกิดการจราจรที่ไม่ติดขัดด้วย
ก็ได้อยู่พื้นที่ไปง่ายมาง่ายสะดวกใกล้บ้าน อ่า อ่า
อันนี้เกิดขึ้นเขาเรียกว่าบวร บ้าน วัด โรงเรียน

เห็นบอกว่าจริง ๆ แล้วที่นี่เนี่ยนะฮะตอนแรกเลยงบประมาณในการสร้างเนี่ย
สูงถึงหนึ่งร้อยล้านบาท แล้วยังไงครับเห็นบอกว่ามีการลดทอนลงไปเหลือสิบล้าน ใช่ฮะ
เป็นงบราชการทางรัฐบาลประสงค์จะสร้างวัดให้สวยงามถวาย พระเจ้าอยู่หัวของเราครับ
แต่ว่าเมื่อนำความกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้ว
พระองค์ท่านก็ทรงเห็นว่าอยากได้วัดเล็ก ๆ เหมือนที่ประชาชนต้องการ ครับ
ถ้างบประมาณขนาดนี้มันจะเกินความต้องการของประชาชน
ก็เลยตัดศูนย์ออก ตัดศูนย์ข้างหลังออก

ให้ทำให้ได้ตามนี้ทั้งวัดเลยนะรวมโบสถ์ด้วย
มี อ่ากุฏิหกหลังศาลาการประเรียนหนึ่งหลัง ก็เป็นหก

อยู่ในงบสิบล้านบาท อยู่ในงบสิบล้านบาท
พระองค์ท่านเรียกได้ว่าที่จริงแล้วร้อยล้านเนี่ยท่าน จะสร้างก็ได้แต่พระองค์คือ
สร้างก็ได้ มันจะเกินความต้องการของประชาชน
วัดใดก็ตามถ้าหากว่าใหญ่เกินไป
มันต้องไปหาแรงศรัทธาแรงทรัพย์เนี่ยจากที่อื่น
มาซ่อมแซมมา ดูแล รักษามา บูรณะมา

มันก็จะไม่สามารถเลี้ยงตัวเองได้

ก็คือจำลองแบบจากชนบท

ซึ่งก็กลายเป็นวัดที่อยู่ใจกลางเมืองไปเลย

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนี่ย
พระองค์ท่านทรงมีส่วนในการดูแบบวัดนี้ยังไงบ้างฮะ

ก็คือว่าวัดนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า

ท่านดรสุเมธตันติเวชกุล
ท่านเป็นเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา
ดูแลร่วมกับทางกรมศิลปากรในรูปแบบต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบโบสถ์ซึ่งให้เป็นสีขาวหลังคา สีขาว ครับ
ผนังโบสถ์ก็ข้างในก็จะไม่มีลาย
ให้เรียบเรียบ ง่ายที่สุด ให้เรียบ ง่าย โบสถ์ คือตอนแรกที่ผม เดินเข้ามาเนี่ยคุณมดดำผมเห็นผมผมถามคุณมดดำว่า

ปกติเราก็จะเห็นว่าอย่างประตูหน้าต่างก็ต้องมีแกะสลักมี ลวดลายถูกต้อง

แล้วที่สำคัญที่จะอักษรภาษาอะไรฮะเนี่ยท่าน
คืออักษรนี้เขาเรียกว่าอักษรอริยกะ
อริยกะก็คืออารยันหรือว่าผู้เจริญ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่
ทรงคิดค้นอักษรอริยกะขึ้นมาเพื่อที่จะทดแทนภาษา

อักษรพ่อขุนเนี่ยนะแต่ว่าไม่เป็นที่นิยม

เยธัมมาเหตุปปภวาเตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจะโยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสมโน

ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมี ความเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา
พระพุทธเจ้ามีปกติกล่าวอย่างนี้
ก็คืออักษรแต่ละตัวเนี่ยก็คือจะแทนคำภาษาไทย

แล้วก็แปลออกมาเป็น ภาษาไทยแปล ออกมาเป็นภาษาไทย
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในซึ่งเป็นโบสถ์ที่เขาบอกว่าเรียบง่ายที่สุด

นี่คือวัดประจำรัชกาลที่เก้าหรือเป็นวัดของกษัตริย์แต่ความเรียบง่ายของพระองค์ท่าน
คงจะถ่ายทอดปรัชญาแห่งความพอดีพอเพียงพอเหมาะพอสม คือนึกถึงชุมชนเป็นหลักอย่าง พระประธาน
องค์พระประธานเนี่ยคือพระพุทธกาญจนธรรมสถิตหรือหลวงพ่อชนะมารเนี่ย ก็ทรงออกแบบ
ทำสมาธิเนี่ยมันไม่ใช่อิริยาบถนั่งอย่างเดียว นอนก็ทำสมาธิได้นะ
เป็นคนสีที่จัดจ้าน มั่นใจ
สีน้ำเงินมันมีความสุขุมลุ่มลึก ในความลิงโลดของสีแดง
การเล่นดนตรีโดยใช้โน้ตเป็นตัวเลขซึ่งง่ายมาก
ในหลวงท่านเสด็จเข้ามาในบึงพระรามเก้าเข้ามาก็มาเจอลุงคนแก่ๆคนหนึ่ง นะครับ
ลงเบ็ดหาปลาอยู่แล้วก็ถามว่า ลุงได้ปลาไหม
โปรดติดตามตอนต่อไป